ดูงานศพของคุณยายวัย เก้าสิบสอง กันหน่อยกันละกันคุณผู้ชมครับ
ที่อำเภอสตึก ลูกหลานเขาก็จัดให้ตามคำสั่งเสียของคุณยายอายุ เก้าสิบสอง นะครับ
ท่านเสียชีวิตเพราะว่าโรคชราท่านบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้
คำสอนสั้นลูกหลานก็ทราบซึ้งกินใจครับ
งานศพจัดขึ้นที่วัดป่าโนนสมบูรณ์ครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ล่าสุดก็เป็นพิธีเผาศพให้กับยายวันจงใจงามอายุ เก้าสิบสอง ปี
เผาศพเมื่อวานนี้ชาวบ้านมาร่วมงานกันเยอะเลย
หลายคนก็อยากจะมาร่วมทำบุญส่งดวงวิญญาณให้กับคุณยายวันด้วยนะครับ
และนอกจากนี้ครับงานศพนี้สิ่งที่แปลกตาก็คือของชำรวย
ปกติเวลาเราไปงานศพเวลาไปงานเผาเนี่ย
สิ่งที่เราได้อาจจะเป็นยาลม ยาดม น้ำมันน้ำมันนวดใช่ไหมฮะ
แต่ว่างานนี้เห็นไหมมีวัวมาด้วย มีวัวมาด้วยครับอุ้ยเหรอคะ
มีการลุ้นโชครับวัวห้าตัว มูลค่ารวมๆกันแล้วกว่า สองแสน หู
เจ้าภาพเตรียมเอาไว้จะมอบโชคให้กับผู้ที่มาร่วมงานโดยการจับสลาก
นอกจากนี้มีข้าวสารประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันเอามาแพ็คใส่ถุง
ถุงละประมาณ สอง กิโลกรัม เพื่อแจกจ่ายให้กับแขกเรืออีกกว่า เจ็ดร้อย ถุงแบบนี้ครับ
คุณดูนะที่ถุงเนี่ยนอกจากจะมีการแปะป้ายว่าที่ระลึกในงานศพของคุณยายวันแล้ว
ก็จะมีเลขใช่ไหมครับและเห็นกล่องนี้ไหมครับ
ก็คือว่ารอบแรก สี่ หมู่บ้านจะให้ผู้นำชุมชนเนี่ยคัดตัวแทนมา
ว่าตัวแทนของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้านไหนที่เป็นคนขยันขยันทำการทำงาน
หลังจากนั้นเขาจะให้คัดรายชื่อมา
แล้วเอาคนที่มีความขยันขันแข็งเหล่านั้นไปใส่ในกล่อง
แล้วจับแจกหมู่บ้านละหนึ่งตัว

วัวตัวที่เหลือตัวที่ห้าจะแจกให้กับคนที่มาร่วมงาน

เขาก็จะจับเลยว่าเลขไหนได้ก็รับวัวไปเลย

ผู้โชคดีที่ได้วัวไปเขาบอกว่าดีจังเลย
ก่อนหน้านี้เลี้ยงวัวไว้ที่บ้านตัวหนึ่ง

คือคุณศรีนวลที่เขาได้รางวัลกันหน่อยครับ
ขอบคุณเจ้าภาพจะนำวัวนี้ไปเลี้ยงจนสุดความสามารถ ดีใจขอบคุณมากๆคุณแม่วันขอให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า

แล้วก็ความสุขจากผู้ที่ได้ให้
กลายเป็นบรรยากาศของการสูญเสีย
มันกลายเป็นบรรยากาศความสุขจากการส่งต่อไปเลยเนอะคุณ

สอนของคุณยายวันขอให้คุณยายวันไปสู่สุขติด้วยนะครับ